กับเรื่องของโรงพยาบาลนะคะอีกหนึ่งคลิป
แต่อันนี้รู้สึกว่าสะเทือนใจมากกว่านะ
เป็นคลิปเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะที่จังหวัดพิษนุโลก
เป็นคลิปที่พยาบาลเนี่ยเนี่ยค่ะคือเป็นการถ่ายด้านนอกห้องไอซียู
แล้วก็ทะลุกระจกเข้าไปเห็นพฤติกรรมของพยาบาลนะคะ
เล่าผู้ป่วยชายสูงอายุ อายุ เก้าสิบ ปีอะค่ะ ต้องเรียกว่าคุณตาแล้วนะ
ปีแล้วทำคุณตาหนักขนาดนี้คือกระชากคุณตาให้มาอยู่อีกด้านหนึ่งของเตียง
และกระชากศีรษะคุณตาขึ้นมาแล้วเอาหมอนวางไว้ใต้ศีรษะ
คือเป็นการกระทำที่ญาติเห็นเนี่ยโอ้โหสะเทือนใจแน่
ก่อนที่จะเล่าข่าวนี้ก่อนที่จะบอกความคืบหน้าข่าวนี้
ขออนุญาตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลของรัฐ
เป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่พิศนุโลก
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยไปใช้บริการของโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
จะสังเกตป้ายเลยนะหนึ่งห้ามถ่ายภาพ
สองห้ามถ่ายคลิปแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าห้ามถ่ายคลิปแล้วห้ามถ่ายภาพ
สิ่งแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการฟ้องสังคมนะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่เหมาะสมในโรงพยาบาลของรัฐ
อย่างน้อยเนี่ยพอคลิปแบบนี้เนี่ยมันออกมามันโผล่มาเนี่ย
โรงพยาบาลรัฐเองก็รับไปแก้ไขดำเนินการแล้วถ้าเกิดว่าคุณห้ามเนี่ย
คุณคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้มันจะปรับปรุงแก้ไขกันยังไง
มันจะเกิดต่อเนื่องอีกไหมถ้าไม่เกิดคลิปออกมาแบบนี้
เอาล่าสุดก่อนสักนิดนึงนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งนี้
โรงพยาบาลพุทธชินราชเปิดเผยว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดจรดปากกาเซ็นย้ายพยาบาลคนนี้แล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยนะว่าย้ายไปอยู่ที่ไหน
แล้วก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนพยาบาลคนนี้ขึ้นมา
นะคะนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล

เปิดเผยในงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของจังหวัด
บอกว่าทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจ
และขอโทษกับสังคมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรณีที่คลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย

อายุมากกว่าเก้าสิบปีแล้วนี่นะคะ
ระบุว่าล่าสุด ผอขึ้นไปเยี่ยมดูอาการคนไข้
ซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ถือว่าอาการตอนนี้ยังปกติ

กรณีที่โลกโซเชียลมีเดียออกมาระบุว่า

อันนี้ยืนยันข้อแรกเลยเพราะว่าช่วงบ่ายจะมีกระแสข่าวออกมาแล้ว

พอยืนยันว่ายังนะคะยังไม่เสียนะคะ
และอาการก็ดีขึ้นตามลำดับด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่พยาบาลคนดังกล่าวตอนนี้รู้สึกเครียดค่ะ

ทางโรงพยาบาลกำลังเร่งดำเนินการสอบสวนทางวินัย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

ทางโรงพยาบาลมีการไปพบปะพูดคุยกับญาติของคุณตาท่านนี้แล้วนะคะ
และได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจให้รับทราบ
แล้ววันนี้เองค่ะจะทำเรื่องเสนอ

เพื่อย้ายพยาบาลรายนี้ออกจากพื้นที่

ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังไม่พร้อม
หมายถึงพยาบาลนะคะยังไม่พร้อม
ออกสื่อเพื่อขอโทษสังคม
ฟังเสียงผอโรงพยาบาลพุทธชินราชค่ะ
ก็คงจะต้องมาทบทวนถึงวิธีการนะครับในการดูแลคนไข้

ตอนนี้ให้ให้ออกไปอยู่ในส่วนที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่

ญาติทางญาติว่าไงบ้างครับทางญาติ
ได้ได้พูดคุยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็คงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ขอโทษทางญาติด้วย
อันนี้คงต้องดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอัตรา
แล้วก็สัดส่วนแพทย์พยาบาล
ต่อผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้กันหน่อยนะคะ

มีสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่ไปใช้บริการเฉลี่ยสักประมาณ สามพัน คนต่อวัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบวกลบคูณหารแล้ว
อัตราสัดส่วนพยาบาลต่อผู้ป่วยที่มารับการรักษาเนี่ย

จะต้องรับการรักษาดูแลผู้ป่วย
คือสักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า คน
อัตราลักษณะแบบนี้มันเหมาะสมไหม
มันเพียงพอไหมสำหรับพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลรัฐแห่งนี้
คำตอบคือไม่พอนะคะ
ถามว่าสัดส่วนที่มันเพียงพอคือเท่าไหร่
จริงแล้วส่วนที่อัตราส่วนที่พอเพียง
พยาบาลหนึ่งคนต้องดูแลผู้ป่วยเพียงสองถึงสามคนเท่านั้น
แล้วนี่เพิ่มไปเป็น สิบสองถึงสิบสาม สิบสองถึงสิบห้า เนี่ย
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีรายงานข่าวด้วยนะคะ

ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยพยาบาลคนดังกล่าวแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องของการเซ็นย้ายล่าสุดเซ็นย้ายแล้วนะคะ
สำหรับพยาบาลท่านนี้
แล้วก็มีรายงานข่าวนะคะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยจริงๆในช่วงเวลาที่พยาบาลคนนี้เนี่ยปฏิบัติงานเนี่ย

บัดดี้เนี่ยต้องคอยดูแลปรากฏว่าในช่วงเวลาที่คือเกิดเหตุเนี่ย

เพราะทำคนเดียวก็เลยอาจจะอารมณ์เสียแล้วก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมา
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าพังงานพยาบาลเป็นงานบริการ

เราก็เกิดความสงสัยนี่แหละนะคะว่าถ้าจะพูดถึงคนไข้เยอะแล้วตัวเองเหนื่อยและอารมณ์เสียทำแบบนี้ได้ไหม